สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
นี่กำลังลุ้นเลยนะคะว่าดาวเรืองที่ปลูกอยู่เนี่ยจริงเห็นเหลืองแล้วนะ
อยากจะให้บานมากกว่านี้เพราะต้องทันการเลือกตั้ง
ลูกค้าสามรายนี่ไม่รู้ลงอะไรลงสมัครอะไรเนี่ยเขารออยู่นะคะ
เอาแต่ดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยว่าเหมาะแก่การเจริญเติบโตของดอกดาวเรืองในสวนของดิฉันหรือเปล่านะคะ
ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดพาเอาความชื้นเข้ามาค่ะ
ส่วนภาคเหนือภาคอีสานคือทางตอนบนของประเทศนะคะ
อากาศร้อนอบอ้าวเพราะว่ายอมความร้อนยังคงอยู่
และแถมมีความชื้นพัดเข้าไปกลายเป็นความร้อนที่อบอ้าว
ส่วนฝนภาคใต้นะคะตอนเช้าก่อตัวในทะเลอ่าวไทยก่อน
หลังจากนั้นค่ะช่วงเที่ยงมาเลยจ้าตกทั้งภาคเลยจ้า
แล้วถามว่าตอนเย็นเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มขึ้นขึ้นไปพื้นที่ทางตะวันตกของประเทศกาญจนบุรีราชบุรี
แถวนี้ค่ะเดี๋ยวตอนเย็นจะมีฝนตกนะคะ
คลื่นช่วงนี้อ่าวไทยตอนล่างนะ
คลื่นนะเขาบอกว่าถ้าจุดไหนมีฝนคลื่น
ก็อาจจะสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรเรือ
แล้วก็ระมัดระวังในการออกจากฝั่งด้วยนะคะ
อากาศช่วงนี้ร้อนจังเลยอะ

พายุฤดูร้อนเดี๋ยวจะกลับไปอีกครั้ง
ตายแล้วดอกดาวเรืองจะโอเคจะไหวไหมเนี่ย